กลับมาในช่วงของสายตรวจโซเทียลนะคะ
มีเรื่องราวในโลกโซเชียลให้ตรวจสอบกันเช้าวันนี้หลายเรื่อง
เรื่องแรกไปดูกรณีมีการโพสต์คลิป
ตัวใหญ่หางยาว แล้ววิ่งวนวิ่งวนวิ่งวน
จนแบบเห็นแล้วแบบเฮ้ยขนลุกไปตามๆกันประเด็น

แต่คุณได้กินขนมเขาไหม ไม่ได้กินขนมไม่ได้กินขนม
คือปกติก็คือกินแต่ที่เป็นส่วนอาหารไม่ได้กินขนม
แต่คือเห็นแล้วมันก็อดคิดไม่ได้นะคุณว่า
แล้วส่วนอื่นๆที่เราไม่เห็นหน้าตู้

นั่นน่ะ สินั่น น่ะสิ หรือจะมีจำนวน มากกว่านี้ไหม

เราแนะนำว่าถ้าทานข้าวเช้าอยู่อย่าเพิ่งดูนะคะ

ไปดูว่าหนูใหญ่ขนาดไหนค่ะ
คือต้องใส่ sound มาให้มันดู คิวเพลงก็
น่ารักเชียว น่ารักขึ้นมาหน่อย ไม่งั้นอาจจะขนลุกกว่านี้
กระโดดโลดเต้น ดูมีความสุข เออดูมีความสุข เขาก็ดูสนุกสนาน สนุกสนาน มีความสุขมีภาพแบบตัวการ์ตูนหนูประกอบด้วยนะคะ
เมื่อสักครู่นี้ เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องร้อนในเว็บไซต์พันทิป ดอท คอม เลย
บอกว่าคลิปนี้เนี่ยถ่ายวันที่ ยี่สิบ มีนาคมเวลาประมาณ สิบสี่ นาฬิกา
กำลังกระโดดไปมาหาของกินบนถาดใส่ท็อปปิ้งไอศครีมอย่างอร่อยเลย
ก่อนที่จะกระโดดออกจากถาดไป เห็นแวบๆข้างๆแล้ว
ว่าเป็นแบรนด์ฟาสต์ฟู้ดอะไรนะคะ ขณะที่ชาวพันทิปก็ออกมาแสดงความคิดเห็น
วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของพนักงาน รวมไปถึงความน่าขนลุกขนพองของเจ้าหนู
อยู่ในร้านอาหารนี้นะคะล่าสุดเมื่อวานนี้อะออกมายอมรับเรียบร้อย
ก็ชี้แจงข้อเท็จจริงว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้ว
ก็พบว่ามีหนูวิ่งเข้าไปในร้านจริงนะคะ
แล้วก็ขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ชี้แจงแนวทางแก้ไขมา สาม ข้อด้วยกันค่ะ
คือข้อแรกสั่งการให้ทางร้านทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องใช้ต่าง
รวมถึงพื้นที่ทุกจุดภายในร้านทันที
เน้นบริเวณเคาน์เตอร์ของหวานเป็นพิเศษนะคะ
ก็คือให้หารือร่วมกับผู้เช่าพื้นที่
ผู้ให้เช่าพื้นที่เพื่อหาวิธีกำจัดหนู
แล้วก็แมลงในพื้นที่ศูนย์การค้าโดยรอบ
และสามค่ะหารือกับสาธารณสุขอำเภอหาดใหญ่
ให้เข้าตรวจสอบพื้นที่ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกร้าน
รวมไปถึงแผงลอยขายอาหารที่อยู่บริเวณร้านนะคะ
จริงก็มีเคสประมาณนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันในโลกออนไลน์
ว่าไปเจอขาแมลงสาบบ้างล่ะหางจิ้งจกบ้างล่ะ

ขออภัยคุณผู้ชมที่ทานข้าวเช้าอยู่ เคยเจอเองเหมือนกันนะ
แมลงสาปตัวเล็กอยู่ในแก้วน้ำ

ได้แต่ยินยอมรับ ความ เจ็บ ปวดเป็น โปรตีนเป็น โปรตีน
คือมันเป็นเชื้อโรคมากกว่าโปรตีนนะคะประเด็นอยู่ตรงนี้ขนลุก
มันคือเป็นความผิดพลาดแหละ แล้วก็ออกมาแบบนี้ก็เคลียร์พื้นที่ค่ะ

คือมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะในต่างประเทศเขาโอ้โหไม่ได้เลยนะ
เขาปิดร้านเลยนะคะ ใช่
เพราะมันคือเรื่องของอนามัยมันคือเรื่องของโรค
เพราะว่าถ้ามีโรคขึ้นมาเนี่ยรับผิดชอบไม่ไหวนะ